สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะฝนที่ตกโปรยปลายลงมาเกือบทั่วทั้งประเทศ
ทำให้ฟ้าเนี่ยปิดทั้งวันนะคะจากอิทธิพลทางอ้อมของไต้ฝุ่นยาอาสนะคะ
นอกจากนี้ยังคงมีมรสุมฝนประจำฤดูปกคลุมประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานค่ะ
มีฝนตกค่อนข้างหนักนะคะร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
จุดใดไม่มีฝนร้อนอบอ้าวสลับกับมีฟ้าครึ้มค่ะ
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกพื้นที่ติดทะเลระยองจันทบุรีและตราด
ต้องรับมือกับฝนนะคะร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ริมทะเลเนี่ยคลื่นจะสูงกว่า สอง เมตร อุณหภูมิสบายๆค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งระวังอันตรายจากฝนและคลื่นลมแรง
คลื่นจะสูงมากกว่าสี่เมตรนะคะ
ในระยะนี้ฟังดีคุณผู้ชมห้ามเดินเรือเด็ดขาดนะคะ
อุณหภูมิไม่ร้อนมากค่ะ ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
วางแผนก่อนออกเดินทางช่วงเร่งด่วนค่ะ
เพราะฝนเนี่ยอาจจะเข้ามากวนใจตลอดทั้งวันค่ะ

คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้ได้เกิดภูเขาไฟปะทุขึ้นแล้วก็มีลาวาไหลลงมาค่ะ
ลาวาสีแดงฉานที่ไหลลงมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเย็นลงแล้วนะคะ
แต่ฤทธิ์ยังอยู่ค่ะเพราะว่าลาวาได้ส่งกลิ่นนะคะ
กลายเป็นก๊าซพิษค่ะทำให้คนที่สูดดมเข้าไปเนี่ยเสียชีวิต
ในขณะที่ภาพมุมสูงนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพที่น่าสลด
เพราะว่าลาวาเนี่ยได้ไหลลงมาทั่วหมู่บ้านของชาวบ้านนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ